มาดูเรื่องของการประท้วงเหมืองไฟฟ้าถ่านหินกันหน่อยนะคะ
เครือข่ายปกป้องอันดามันจากฐานหินก็รวมตัวกัน

เพื่อที่จะทวงถามความคืบหน้าในโครงการกระบี่โกกรีน

โดยกลุ่มชาวบ้านตำบลคลองขนานตำบลปากาศัย
ตำบลตลิ่งชันอำเภอเหนือคลองและอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ในนามเครือข่ายปกป้องอันดามันจากฐานหินกว่า สามร้อย คน
เพื่อจะยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะ
ซึ่งเป็นเมืองพลังงานทดแทน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปีนะคะ
หลังจากผลการศึกษาของคณะอนุกรรมการด้านพลังงานทดแทน

จังหวัดกระบี่มีศักยภาพของพลังงานหมุนเวียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์
ไม่มีความจำเป็นต้องสร้างโรงผลิตไฟฟ้าพลังงานฐานหินลิกไนท์
ในตำบลคลองขนานอำเภอเหนือคลอง
แต่ว่าคณะกรรมการไตรภาคีไม่เสนอต่อนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยช่วงแรกการรวมตัวของชาวบ้านที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่
ไม่ได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับหนังสือ
ชาวบ้านเขาก็เลยเคลื่อนย้ายไปนั่งปิดประตูทางขึ้นสารากลางจังหวัดกันแทน
ต่อมานายสมโพธิโชชูช่วงประหลัดจังหวัดกระบีก็ลงมารับหนังสือ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมพอใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปค่ะ
นายธีรพจน์กศิรวัฒน์นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเกาะลันตาก็บอกนะคะว่า
ที่ผ่านมาเครือข่ายปกป้องอันดามันจากฐานหิน
เรียกร้องให้รัฐบาลยุติการพิจารณารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม
และสุขภาพโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่
และท่าเทียบเรือขนถ่ายถ่านหินบ้านคลองรั้ว
โดยนายกรัฐมนตรีได้สั่งให้ตั้งคณะกรรมการไตรภาคี
เพื่อศึกษาผลกระทบขึ้นมาค่ะ
แต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟภเอง
ยังคงเดินหน้าเปิดประมูลสร้างโรงไฟฟ้าและท่าเรืออยู่
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการขัดต่อข้อตกลงร่วมกัน

เพื่อทวงถามถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ